สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ชมพู่

มันแบบเริ่มอย่างว่า

เย็นนี้

สวัสดีค่ะ
ไม่มีวี่แววไป พ่อยังบอกเลย

ไม่เป็นไร

บินไปรับพระ

อยากจะบอกโอ้อยากจะบอก

คิดมากเขาเพราะมันแก่แล้วอะ มันก็สมควรจะไปอะเนาะ
ไปหาลูกเขาละ อีกหน่อยแม่ตามไป
บอกเลยดีอยู่ทำดีพ่อแม่ลูกไปก็ตาม
จองวัดจองอะไรยัง หมายจับ โน่เขาจัดการแล้ว
นะ แกะทุกอย่างหมดเลยใช่ไหม ยังยังยังไม่รู้เลย
ต้องรอเข้ามาก่อน โอ้ เดี๋ยวต้องรอรอตุ้ยด้วย รอตุ้ยเนี่ยตุ้ยก็
คุยกันโลก โคกันอยู่ไง
มันจะชัด